งานของพี่โอวรุธกันบ้างนะคะก็ผ่านพ้นไปเป็นคืนที่สี่แล้ว
สำหรับงานสวดพระอภิษฐรรมศพนั่นเองนะคะยังคงมีเพื่อนดารา
เดินทางมาร่วมเคารพศพกันอย่างเนื่องแน่นมาร่วมไว้อาลัยอดีตพระเอกชื่อดังค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงรุ่นเล็กรุ่นใหญ่หลายต่อหลายท่านเลยนะคะ
อย่างเมื่อคืนนี้ค่ะพี่อุ๋ยมณีรัฐอดีตคนรักนะคะ
ก็ได้เดินทางมาร่วมงานด้วยค่ะส่วนทางด้านลูกชายของคุณโอวรุธ
น้องแอร์บัสอาณาจักรวรธรรมนะคะก็เดินทางมาพร้อมกับคุณแม่เก๋พิชาภา
มาถึงก็เข้าไปเคารพศพคุณพ่อแล้วก็ได้พูดคุยกับคุณย่าปุ๊
ก่อนจะให้สัมภาษณ์ถึงความทรงจำที่น้องแอร์บัสได้มีต่อคุณพ่อโออีกด้วยค่ะ
ก็อยากบอกว่า ผมขออุทิศส่วนกุศลให้ ให้พ่อของผมไปสู่ที่พบที่ดีครับ ยังจำได้ตอนที่พ่ออุ้มผมครับ รู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น รู้สึกดีใจ อืมก็พูดน่ารักไร้เดียงสาตามประสาเด็กนะฮะ

เมธินีค่ะเผยถึงข้อมูลเรื่องของช่องทางการรับเงินร่วมทำบุญนะคะ
แล้วก็ช่วยเหลือพ่อแรมแม่ปุ๊บอกว่าตัวเองเนี่ยเปิดบัญชีเอาไว้หนึ่งบัญชี
เพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะคะแต่หากว่าใครสะดวกทางใด
ก็สามารถทำได้ทั้งหมดเลยพร้อมกับอัปเดตข้อมูลเรื่องพิธีชาปนกิจ
มาด้วยค่ะ ให้ทางไหนก็ให้ได้เหมือนกันเพราะว่ายังไงเงินทั้งหมดนะครับในที่สุดแล้วก็ต้องตกกับครอบครัววรธรรม
กี้เพิ่งไปเอา ไปอัปเดตสมุดแต่ยังไม่บอกยอดนะครับยังไม่บอกยอดนะครับก็ตกใจเหมือนกัน
เพราะว่าคนคนให้มาแบบมาช่วยงานเยอะมากการที่จะต้องเก็บศพทำบุญแล้วก็ไปถึงงานชาปนกิจ
ซึ่งกำลังรอเนี่ยวันนี้ก็จะมาคุยเรื่องกับวัฒนธรรมจังหวัดว่าเรื่องพระราชทานเพลิงศพได้หรือไม่
ซึ่งพี่นีโน่เองเผยว่าการเปิดบัญชีครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อการบริจาคนะคะแต่เปิดเพื่อเป็นช่องทางมอบเงินทำบุญค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายในการจัดงานต่างจะมอบให้กับทางครอบครัววรธรรมทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์นะคะ
ทางด้านคุณพ่อแรมเองก็วอนคนในวงการบันเทิงแล้วก็คนสนิทงดส่งพวงหลีดดอกไม้สดค่ะ
ขอเปลี่ยนเป็นจักรยานสองล้อแทนเนื่องจากว่าสามารถใช้ประโยชน์ต่อได้นั่นเองนะคะ
ซึ่งด้วยความว่ามีข่าวว่าคุณพ่อแรมนะคะอยากจะประกาศขายบ้านนั่นเองค่ะ
หลายคนก็เลยออกอาการมีความเป็นห่วงเป็นใยด้วยนะคะ
เพราะว่าคุณพ่อแรมเองก็อายุมากแล้ว
แล้วก็คุณพ่อบอกว่าเงินต่อจากนี้เนี่ย
อาจจะยังใช้ชีวิตอยู่ต่อได้อีกสักห้าถึงหกเดือน
จริงคุณพ่อแรมไม่ได้ต้องการสำหรับเงินที่อยากจะให้หลายคนบริจาคให้อะไรแบบนี้นะคะ
คุณพ่อบอกว่าอยากจะอยู่ได้ด้วยตัวเองก่อนนะคะ
แต่ว่าถ้าเป็นน้ำใจที่แฟนหรือว่าแฟนคลับใครต่อใครให้มาก็รับเอาไว้นะคะ
ก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวพี่โอด้วยแล้วกันนะคะ
คุณผู้ชมคะแต่ว่าเรายังเกาะติดนะคะงานศพของพี่โออยู่ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมคะเมื่อเราได้เกาะติดแบบนี้นะคะ
ก็จะมีพิธีทางภาคเหนือซึ่งคุณโอเนี่ยเขาก็เป็นคนเหนือหลายคนก็ทราบดีนะคะ
มีการที่ทำพิธีเพิ่มเติมด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะเรามีบรรยากาศเนี่ยมาฝากกันด้วยนะคะ
เป็นประเพณีแล้วก็ความเชื่อของทางภาคเหนือค่ะ
โดยพิธีนี้นะคะเป็นการเรียกดวงวิญญาณที่พี่โอจากสถานที่เสียชีวิต
ซึ่งก็คือภายในห้องพักนะคะได้รับกุศลยังที่ประกอบพิธีที่วัดพระสิงห์ค่ะ
โดยในพิธีสวดถอดนี้นะคะมีพระสงฆ์จากวัดดอยแก้ว
วัดหนองควายคำวัดศรีโกทองมาร่วมทำพิธีทั้งหมดสี่รูปค่ะ
โดยใช้บท ถวนถอดนะคะ แล้วก็บทกรณีค่ะ หรือการแผ่เมตตาใหญ่
ก่อนจะใช้รูปถ่ายนะคะเป็นสื่อในการพาดวงวิญญาณไปยังสถานที่บำเพ็ญกุศลค่ะ
รวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่บรรดาแฟนคลับ
หรือว่าคนที่เดินทางไปร่วมงานศพของพี่โอวรุธค่ะ
ก็นึกถึงเรื่องตัวเลขขึ้นมาเขาว่ากันอย่างนี้นะคะ
เมื่อวานนี้เราก็มีโอกาสได้เจอกับคุณป้าบุญอ่อนอิ่มดีชาวจังหวัดเชียงรายท่านหนึ่งค่ะ
เป็นหนึ่งในแฟนคลับของพี่โอวรุธนี่แหละ
ได้บอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่าหลังจากที่เคารพศพพี่โอแล้ว
เจ้าตัวได้เสี่ยงโชคด้วยการซื้อลอตเตอรี่ค่ะ
เป็นเลขอายุของนักแสดงในดวงใจคนนี้แหละ
พร้อมกับบอกด้วยว่าหากว่าถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมา
จะขอมอบเงินทำบุญร่วมกับครอบครัวเป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
อันนี้เท่าที่เช็คดูตามแผงลอตเตอรี่ต่างนะคะ
เห็นบอกว่าตัวเลขวันเกิดหรือว่าเลขอายุพี่โอเนี่ยเห็นว่า
หมดไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันนะคะ
นี่ก็เป็นความเชื่อเขาบอกว่าถ้าถูกขึ้นมาเนี่ย